อาหารที่น้องแพ้นะคะ ก็จะมี

แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ เขาจะแพ้อยู่สี่อย่าง
ที่แบบว่ากินแล้วก็คือออก อาการเงี้ย ค่ะออกอาการ
อยากให้คุณหมอลองช่วย พูดถึงปัญหาว่าจะแก้อะไรได้บ้าง
แล้วก็อยากให้เชฟช่วยคิดเมนูอะไรใหม่ๆ
เพราะว่าตอนนี้น้องก็จะเริ่มเบื่อ

เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง